ดูความคืบหน้ากรณีรถทัวร์สองชั้น
พลิกคว่ำที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมา
ผู้เสียชีวิตสิบแปดศพก็มีการทำพิธีชาปนกิจศพเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ก็ต้องว่ากันต่อเรื่องของการดำเนินคดี
กับคนขับรถกับบริษัทเจ้าของรถทัวร์เนี่ย
ผู้ประกอบการจะถูกดำเนินคดียังไง
รวมถึงการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต

วันนี้เนี่ยบริษัทประกันภัยเขาก็จ่ายค่าสินไหม
ให้กับทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตครบถ้วนแล้วทั้งสิบแปดศพนะคะ
แต่ว่าผู้ที่ได้รับบาดเจ็บยังอยู่ในขั้นตอนของการรวบรวม
เอกสารหลักฐานต่างเพื่อที่จะได้รับเงินในส่วนของค่าสินใหม่ทดแทน
ส่วนเรื่องคดีความในการดำเนินคดีพนักงานสอบสวนสพวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา

ผู้บาดเจ็บและญาติของผู้เสียชีวิต
เพื่อเร่งสรุปสำนวนคดีนี้นะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินนายไกรสอนกองฉลาด
พร้อมด้วยนายชนะพลมหาวงผู้ช่วยเลขาธิการ
คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือคอปภและผู้บริหารบริษัทอาคเนประกันภัยจำกัดมหาชน

ที่รับการคุ้มครองตามกรมฐานประกันภัย
ให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะ
รายละ หกแสนห้าหมื่น บาท

บริษัทประกันภัยมอบเงินสินไหมมรณกรรม
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ทำประกันเอาไว้กับหกบริษัทเป็นเงินสิบเอ็ดล้านบาท
ส่วนการจ่ายค่าสินใหม่ทดแทนให้กับผู้ได้รับบาดเจ็บ สามสิบเอ็ด คน
ทางสำนักงานคอปภกาลสินอยู่ระหว่างรวบรวมเอกสารนะคะ
ก็ยืนยันว่าจะติดตามดูแลให้ได้รับค่าสินใหม่ทดแทนด้วยความเป็นธรรม

พนักงานสอบสวนสพอุดมทรัพย์จังหวัดนครราชศรีมา
ไปที่สพกาลสิน
ไปสอบปากคำผู้บาดเจ็บและญาติของผู้เสียชีวิตเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีนะคะ

นายกฤษณะจุธาชื่นอายุสี่สิบสี่ปี
คืออย่างที่เล่าคุณผู้ชมไปว่ามีผู้บาดเจ็บ
เขาให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

เป็นการเข้าข่ายพยายามฆ่าหรือเปล่า
ก็เลยมีคำถามว่าในวันนั้น
มีคนขับรถทัวร์คันนี้กี่คน
ใครเป็นคนขับในจังหวะที่เกิดอุบัติเหตุ

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
พลตำรวจรีมนตรีจรรพงศ์บอกว่า
พนักงานสอบสวนอำนวยความสะดวกให้กับญาติของผู้เสียชีวิต
ไม่ต้องเดินทางเสียเวลาไปให้ปากคำที่นครราชศรีมานะคะ
เพราะว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาอยู่ที่กาลสิน

เขารับแจ้งข้อมูลรายการทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตที่ศูนย์หาย
เขาก็จะติดตามนำกลับมาคืนให้นะคะ
ส่วนกรณีคนขับรถได้รับคำยืนยันว่า

คนที่กระโดดลงไปน่าจะเป็นแค่พนักงานประจำรถ
อาจจะจังหวะที่แบบรถกำลังจะเกิดอุบัติเหตุ
คนขับรถตั้งใจที่จะพยายามฆ่านะคะ
ถ้าเดินทางไปเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะ

เรายินดีนะครับว่าบริการตลอดนะครับว่า

ถ้าหากว่าญาติพี่น้องเนี่ยมาตรงเนี้ย

นางสาวปวีนาวังพิกุล

ก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน

ส่วนการดำเนินคดีกับคนขับรถทัวร์
เจ้าของรถทัวร์ก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไป
ตามกระบวนการของกฎหมายอยากให้คน
และเจ้าของรถรับผิดชอบให้มากกว่านี้

ไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ ก็อยากจะฝากเหมือนกันว่าถ้าไม่พร้อมจริงๆก็คือจอดไปเลยไม่ต้องรับงานนี้เลยดีกว่า
เพราะขนาดเราขับรถเองถ้าเกิดเรารู้สึกง่วงถ้าเกิดตัวโบรู้สึกง่วงจอดเลยค่ะจอดแล้วก็เดินเล่นปั๊มประมาณสี่ห้ารอบเสียเวลาก็ยอมเสียแต่ก็คือไม่จะไม่ทำแบบนี้แน่นอนแล้วก็ ไม่คิดว่าเขาจะ กล้าที่จะขับอะปกติคนเราถ้าง่วงหรือถ้าสติไม่พร้อมเนี่ย
เป็นคนหนึ่งที่ไม่ขับรถแน่นอน
แต่ก็เขาทำอย่างนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไง

ตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ ก็บอกว่านายกฤษณะเป็นคนขับรถทัวร์คันเกิดเหตุจริงๆนะคะไม่ได้กระโดดหนีอย่างที่มี
คนเห็นว่ากระโดดหนีออกจากรถนะคะเพราะว่าตามตัวก็มีแผลถลอกที่แขนที่ตัว

ตัวเองนี่แหละเป็นคนขับขณะเกิดเหตุ

น่าจะเป็นคนที่อยู่ประจำรถ

เดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้จะมีการเคลื่อน

เพื่อหาพยานหลักฐานในการประกอบสำนวนคดี

กรมการขนส่งทางบกผู้เชี่ยวชาญ
จากบริษัทผลิตรถทัวร์เก็บพยานหลักฐานให้เสร็จก่อน
ซึ่งหลังจากครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ทำพิธีชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ที่วัดดงกระยอมอุดมคุณตำบลห้วยโพ
รวมถึงที่วัดป่าพุทธมงคลตำบลหลุบ

แล้วก็ปล่อยไว้สามวันตามความเชื่อของคนโบราณนะคะ
ล่าสุดไฟที่ไหม้บนกองฟอนเผาศพก็ดับลงแล้วนะคะ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
พรุ่งนี้ตีห้านะคะ

บริษัทกันเองทัวร์จังหวัดกาลสิน
ตอนนี้เนี่ยมีการตั้งคณะกรรมการมาหนึ่งชุดนะคะ
ก็เป็นคณะกรรมการที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาลสินนี่แหละ
เขาก็สอบพยานผู้รับบาดเจ็บพยานแวดล้อมหาลักฐานเพิ่มเติม
แล้วก็ประสานกับสำนักงานขนส่งจังหวัดกาลสิน
เขาจะสรุปสำนวนคดีภายในสองสัปดาห์
จะแจ้งข้อหาผู้ประกอบการนะคะ
สำหรับบริษัทกันเองทัวร์ก็คือข้อหาไม่ตรวจสภาพรถตามกำหนด
ปล่อยให้พนักงานขับรถเสพสิ่งเสพติดซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุนี้ค่ะ
เพราะตอนที่ออกมาก็บอกว่าไม่ได้ตรวจครั้งเดียวจริง

บอกว่าไม่รู้ด้วยว่าคนขับเสพยาเสพติดก็จ้างเป็นรายครั้ง
เรื่องใหญ่เลยเนี่ยนะกับสิ่งที่คุณไม่ได้ตรวจแล้วก็ไม่รู้นะครับ